ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยพี่บอกว่าก็ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่พูดคุย
พยายามพูดคุยแล้ว พี่เสน่ห์บอกเคยคุยตั้งแต่เมื่อก่อนโควิด ใช่
ด้วยซ้ำตอนที่นกมันเริ่มมาเยอะมาเยอะแล้ว
แต่พอบอก อ่าถ้าไปบ้านคุณคุณก็ไปไล่เอาสิ ใช่
หลังจากนั้นได้คุยอีกไหม ไม่ครับเพราะว่า ตอนนั้นก็ผมก็ อ่า
คือกำลังผมก็น้อยแต่ทีนี้ว่าคุยกับแกแกจะอ้างแต่กฎหมายอย่างเดียว
ผมก็ อ้างกฎหมายเหรอยังไงอ้างกฎหมายยังไงอ้าง
ปรากฏมามันคือแบบแกขู่อะล่ะ เหมือนขู่เหมือนขู่ว่า อ่า
เนี่ยนะถ้าอย่างนี้อย่างนี้มามีปัญหากับฉันเดี๋ยวฉันอย่างนี้
อย่างนี้ จะฟ้อง ฟ้องนะ จะฟ้องนะ
อะไรเขาก็จะฟ้องอะไรเขาก็จะฟ้องอยู่อย่างนี้
ธรรมดาไง เขารู้กฎหมายเขาว่า ฟ้องมาแล้วหนึ่งคน
โดนไปสี่พันห้า เฮ้ย ยัง ยังไงครับพี่ยังไงฟ้อง ข้อหาอะไร
อ๋อนั่นเขาทะเลาะกันอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เขาฟ้องจริง ใช่ใช่ไม่เกี่ยวกับตัวนี้
อ่าว่าอย่างนั้นเถอะเขาฟ้องจริงจริง เราก็เลยไม่กล้า ฟ้องค่ะ
ที่จะไปมีปากเสียงเขาเรื่องนก นะ ใช่ กลัวค่ะเกี่ยวกับนกด้วย
เกี่ยวกับนกด้วยเหรอ ใช่ ก็คือบ้านตรงข้ามเขาตากผ้า ขอใหม่
ขอไมค์หน่อย ค่ะเขาตากผ้าไม่ได้ เขาก็จะใช้ชีวิตส่วนตัวเนี่ย
มันก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็พอทีหลังมันก็กลายเป็นเรื่องที่ว่า
ทะเลาะกันเรื่องระหว่างระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ แต่ทางเขาเนี่ย อืม
คลิปไว้หมดแต่ทางเด็กเนี่ยไม่ได้อัด เขาก็เลยเอาข้อมูลตรงนั้นอะ
ไปฟ้องไปไปเป็นหลักฐานกับศาลแล้วเขาชนะ เขาก็เรียกค่าเสียหายสี่
สี่แสนแต่ทางแต่อีกฝ่ายนึงไม่มีจ่ายเขาบอกฉันไม่มีจ่าย
ก็ไปขึ้นศาลก็เสียค่าปรับไปสี่พัน เด็กในหมู่บ้านไปว่า
เด็กในหมู่บ้าน กันเลยค่ะ ค่ะเขา ไปว่าพอเขา เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยสืบใน
ยั่วยุ เหมือนกับว่าเขายั่วยุ ใช่ ก็เลยก็เลยถูกฟ้องหมินประมาทไป เสียไปสี่พัน
ใช่ บ้านบ้านหนู อ่าบ้านไหนเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้าเห็นบอก อะ
พี่รินดา หม้อแปลงยังไงเห็นบอกนกมันจะบินเข้าไปหรือยังไง ค่ะ
ก็นกมาเกาะที่ราวสายไฟนะคะเกาะเต็มไปหมดเลย
วันนั้นน่ะหม้อแปลงก็ระเบิดครั้งแรกเลยนะคะ ครับ
นกตายอะโอเคเราก็ไม่ว่าอะไรปล่อยเถอะเดี๋ยวก็ไฟฟ้ามาซ่อมเอง
อืมก็รอไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ไฟฟ้าก็มาอ่าเสร็จแล้วอยู่อยู่
อีกวันหนึ่งอีกสักสิบวันที่ผ่านมาหม้อแปลงระเบิดอีกรอบสอง
รอบสองพอแจ้งที่ไฟฟ้าไฟฟ้าเขาเขาถามว่าที่ไหน
เราบอกหมู่บ้านพบศุกร์เขาบอกเจ้าเดิมอีกแล้วอืม
คนที่รับโทรศัพท์นะ เจ้าเดิมอีกแล้วแล้วเราก็รอสักประมาณ
เกือบชั่วโมงก็ตะโกนถามเขาว่าเมื่อไหร่จะเลิกให้อาหารนกสักที
เขาบอกฉันจะให้เรื่องของฉันไม่ได้หวานในห้องนอนเธอ อุ้ย
แล้วก็สักพักใหญ่ใหญ่ไฟฟ้าก็มาไฟฟ้าเขาก็เห็นเขาก็ถาม
นี่ใครเลี้ยงนกอืมหนูก็บอกนู่นไงฮะฝั่งนู้นไงที่เขาเลี้ยงนก
เขาให้อาหารนกอยู่นกถึงได้มาเยอะแยะเขาก็เลยปี่ออกมาเลย
ฉันไม่เคยให้อาหารนกเลยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
เถียงกันเถียงกับไฟฟ้า เถียงกับไฟฟ้าก่อนทีแรก ค่ะ ครับ
เราก็บอกโกหก ให้อยู่ทุกเวลาทุกเวลาโกหกหนูก็ว่าไปอย่างนี้ไง
แล้วเขาก็ปี๊ดใส่เลยสิพอหนูพูดแบบนี้เขาก็ปี๊ดใส่
เลยกลายเป็น ศึกวิวาทะกันเลยวันนั้น เป็นศึกทะเลาะกันค่ะ
แล้วเสร็จแล้วไฟฟ้าก็บอกซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไฟฟ้าเขาก็บอกเอาไฟติดแล้วนะครับค่ะค่ะ
แล้วก็รับปากไปดูไฟไฟติดเรียบร้อยแล้ว ก็เดินออกมา
เขาบอกว่าถ้าเธอไม่อยากให้ไฟมันดับเธอก็ย้ายหม้อแปลงไปสิ
ย้ายไปไหน ย้ายไปไว้ในห้องนอนเธอ เก็บสายไฟให้หมด
เก็บไปไว้ในห้องนอนเธอ แล้วเราก็เอาทำไมพูดแบบนี้ เก่งไหมล่ะ
เริ่มเริ่มเหมือนคนหาเรื่องแล้วเราก็ครับเขาก็บอกว่าเนี่ย
ก็ชี้ไปนะเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้ามันไม่ดีอืม
ถ้าไม่ถ้าหากว่าไม่อยากให้มันระเบิดก็ย้ายไปให้หมด อ่า
อันนี้เรื่องไฟฟ้าพี่สุวรรณีบ้านอยู่ตรงข้าม
คือคือทุกวันนี้เท่าที่ผมฟังเนี่ยเห็นบอกว่าทางพอถูกชาวบ้านกดดันหนัก
พอเขาไม่ให้อาหารนกนอกบ้านแล้ว
เปลี่ยนมาให้ในบ้านแทนค่ะมันก็เหมือนวังค้างคาวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เลยนั่นหนูนั่งดูก็เหมือน เข้ามาแล้วมันก็กิน
กินกินกินเสร็จแล้ว พลืบออกไป พลืบออกไป ใช่ครับ
นี่เคยเจอวังค้างคาวเลยเหรอ แหมพอเดินผ่านมันตบอะไรดัง
นกก็บินผึ่งใส่ข้ามหัวเราอะ เขาไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
เขาตั้งใจ เหมือนเหมือนกับ เหมือนไปเดินจังหวะแล้วเขา
ไปเดินจังหวะเขาบังเอิญเขาเคาะกะลาเอ้ยเคาะกับกระมังอะไรอยู่พอดี
เพลง เขาเขาคือว่าเขาไม่ชอบทางนี้อยู่แล้วเนี่ยฮะ
บ้านตรงข้ามเนี่ยเหรอ ค่ะที่ให้อาหารนกเนี่ย
พอเขาเห็นทางนี้เดินมาปุ๊บเขาจะเคาะฝาปี๊บฝากระป๋องอะไรก็ได้
ให้มันดังนกตกใจนกก็จะพลึบออกมาเลย พลึบเลยเหรอ?
คือเหมือนออกมาจากวังข้างคาวอะ เห็นว่ามีหนูเลยไม่ใช่เลย โอ้
หนู เมื่อวานผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปก็เจอหนูเต็มเลย หนูหนูหนู
หนูตัวใหญ่มากใหญ่ กินเศษ แมวยังกลัว กินอาหาร กินอาหารนก
ศษอาหารนก กินข้าวฟ่างที่เขาหวานให้นกกิน เขา
เพราะเขาจะมีหวานอย่างนี้นะหัวค่ำก่อนที่
คือเขาจะเลี้ยงไปพร้อมพร้อมกันทีเดียวเลยทั้งนกทั้งทั้งนกทั้งหนู หวานอาหารนอกบ้าน
แล้วเขาก็ปิดไฟนอนตอนนี้หนูจะขึ้นมาก่อน
เพราะว่าถ้าหากกับหนูกินเหลือเช้านกลงนกจะได้ไม่ต้อง
เขาจะได้ไม่ต้องลุกขึ้นมาให้อาหาร เพราะมันมีอาหารอยู่แล้ว โอ้โห
นี่เลี้ยงหนูด้วยเหรอ โอ้โห เดินเป็นพาเลทเอาอย่างนี้ดีกว่า
เดินออกมาทีสี่ตัวหนูนี่ตกใจเลยอะ นักข่าวยังเห็นเลย คือ นี่ฮะ
ใช่ค่ะ คือถ้าฟังจากที่พี่บอกก็คือ
เอาละเริ่มต้นจากเขาเลี้ยงแมวอาหารแมวเหลือนกมากิน
เขาก็เลี้ยงนกต่อพออาหารนกเหลือหนูมันก็มากินต่อ
ทีนี้มันก็วนอยู่นกนกหนูหนู หนูงูมันก็ตามมา
งูนี่นะ เขียว งูเหลือม เหลือมตัวใหญ่นะ งูอะไรงูอะไร งูงูเหลือมอะ ตัวใหญ่
มันเดินมาจากบ้านเขานะแล้วเดินในรู
ไปตรงข้ามบ้านอีกหลังหนึ่ง
ผ่านผ่านบ้านลูกชายเลื้อยบนกำแพงบน
มันถ่ายรูปไว้ว่า
คือท่านผู้ชมครับที่เห็นเนี่ยพี่พี่ป้าน้าอามาเนี่ย
ไม่ได้หมายความว่ามีแต่ผู้สูงอายุอยู่ในหมู่บ้านนะฮะ

ลูกเด็กเล็กแดงเด็กวัยรุ่นอะไรก็มี

หลานฉันหลานย่าห้าคนหลานยายคนหนึ่งออกมาไม่ได้

คือทั้งหมู่บ้านเลยเหรอคือโดยเฉพาะซอยสี่ ซอยสี่
ออกไม่ได้เพราะออกมามันก็เจอนก

เจอ เจอหนู สภาพแวดล้อมไม่ดีค่ะ
ขนนกเต็มเลยเละ

คือมันดูยังไงแล้วมันแสดงว่าบรรยากาศของของพื้นที่ซอยมันเหมือนอะไร
มัน เหมือนแม่นาคพระขนงแบบจะมาแล้ว บรรยากาศอะไรอย่างนั้นน่ะเหรอหนักกว่า
มันเป็นชุมชนเมือง ใครจะซื้อ
มันเป็นชุมชนเมืองแต่ว่ามันปล่อยเรื่องแบบนี้ให้มัน
ที่บ้านประกาศสามสี่เที่ยวยังไม่มีใครซื้อ

เขามาดูไหมเขาเคยมาดูไหมตอนประกาศขายบ้าน
มันดูแล้วเขาไม่เอา มันแถมนกพิราบด้วย ใช่ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้
ดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์
ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง